จับได้คาหนังคาเขา
หัวขโมยที่แอบมาเขมือบไก่ครับ
โอ้โห งูครับ
มันเข้ามากินไก่ได้แล้ว

ใช่ครับ เจ้าของ ชาวบ้านที่นั่นประมาณเกือบยี่สิบ ตัว นะครับ
เขาเอา ยี่สิบตัว ที่โดนเจ้างูตัวนี้ กินอะ ตอนนี้กู้ภัยมูลนิธิอุตริส

ประชาชน ให้มาช่วยจับ นะครับ ตอ คุณตำรวจ ถ่ายไว้เป็น หลักฐานเลยครับ

และในช่วงนี้คือช่วงที่มันกำลัง

ขอคืนขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่

แล้วกินเยอะขนาดนี้เลยอะ
นี่กายอิ่มยันชาติหน้าเลยนะ
เยอะที่สุดเท่าที่เคยอ่านข่าวมาด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ยี่สิบตัวเลยเหรอ ยี่สิบตัวมันกิน

นั่นน่ะสิผมว่ามันอาจจะเป็นตัวลูกเจี๊ยบ
ที่กำลังโตในระดับหนึ่งแล้วอ่ามันอาจจะไม่ใช่ไก่ ตัวเต็มวัยอะยังไม่ใหญ่มาก ว้ายคุณดู
แต่มันก็กินเข้าไปเยอะ
ตั้งยี่สิบตัวแล้วความยาวของงูที่ต้องกินเข้าไปได้ถึงยี่สิบตัว

ดูจากในรูปในคลิปเนี่ยไม่น่ายาว มากเลย ไม่ใหญ่ มากด้วย
แต่ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป ห้า สามเมตร เท่าไหร่อะ

เมตรฮะเห็นอย่างนี้ยี่สิบตัวนะสองสาว
แปลว่ามันต้องตัวใหญ่มากมันถึงกินไม่อิ่มสักทีถูกไหม
จริงห้าเมตรกินเข้าไปไก่เนี่ย
กำลังแบบว่าเป็นไก่ทีนเอจ วัยรุ่น เออ
ไก่รุ่น ยังแบบยังไม่โตเต็มวัย
กระดูกอ่อนกินง่าย ดีใช่
ชอบใช่ไหม คะ ค่ะ โอ้ โห กำลัง

คุณ คุณก็เข้าใจเนอะหัวอกงูอะไรอย่างนี้เนาะกินแบบ

พอแล้วเราพอแล้ว